มาดูข่าวนะคะที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยผ่านไลน์เกี่ยวกับเรื่องของการทำโทษนักเรียนโดยเฉพาะเรื่องของการตัดผมกล้อนผม
ครับ ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะเนี่ยค่ะน้องคนนี้บอกว่าไปโรงเรียนแล้วถูกคุณครูเนี่ยตัดผม
ลักษณะการตัดผมคือเอาข้างหลังออกเหลือข้างหน้าไว้ โอ้มันแล้วเด็กเขาก็อายสิ ใช่
แล้วก็จะกล้าไปโรงเรียนยังไงนะคะเรื่องนี้เรื่องนี้มีคำชี้แจงนะคะ
แต่ภาพเนี่ยเป็นภาพที่คุณแม่ของน้องเขาเห็นน้องกลับบ้านมาอ้าว
ตอนไปไม่ใช่ทรงนี้ทำไมกลับมาผมหายไปไหนล่ะลูกครึ่งหลังอะ
คือถ้าเรามองแบบนี้นะทรงที่น้องตัดไปตอนแรกมันก็ไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นเนอะ
ข้างบนมันก็ข้างมันก็เตียนอะนะ
ข้างบนก็เหลือนิดหน่อย ครับ ค่ะน้องคนนี้ชื่อน้องหยก
อยู่ปหนึ่งโรงเรียนในจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะพอผู้ปกครองเห็นตัดสินใจเลยค่ะ
ถ่ายรูปของลูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ระบุข้อความว่า
เกี่ยวกับการทำโทษของคุณครูทีมข่าวสอบถามญาติของเด็กเด็ก
ญาติของเด็กก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเนื้อหามันเป็นเรื่องราว
มันเป็นแบบนี้นะทางโรงเรียนอยากจะตัดผมให้กับเด็กเด็ก
เพราะเห็นว่าเด็กไม่มีเงินอยากจะช่วยไง
เห็นผมยาวนิดนึงก็อยากจะตัดให้เนี่ยนะคะแต่คิดไม่ถึงว่าจะให้เด็กปหกมาตัดให้
น้องอยู่ปหนึ่งให้เด็กปหกมาตัดให้ ก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่คือย่า
ที่ไม่สมประกอบ เออ อ่าผู้ ปกครองก็เลยโมโหว่าทำไมถึงทำแบบนี้
อ้าวทีนี้นี่คือญาติเล่าให้ฟังนะกลับไปถามซิ
คนที่อยู่ในโรงเรียนโดยเฉพาะผอโรงเรียนผอโรงเรียนชี้แจงว่าอย่างไร
บอกว่าเป็น ความ เข้าใจ ผิด ไม่ได้ มีการ ลงโทษ ด้วยการ สั่ง ตัดผม เด็ก ปหนึ่งผอก็เลยถาม ว่า ทำไมนักเรียนไม่ตัดผมเด็กก็บอกว่า ไม่มีสตังค์ ตัดคร
หยกคนนี้ แต่อย่าง ใด แต่เป็นความปรารถนาดีค่ะ เอ ก็เลย บอกว่า
ต้องการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนักเรียนนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
เช้าสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมามีครูฝึกรอดอค่ะนำครูฝึกทหาร
มาช่วยตัดผมให้กับน้องที่ไม่ค่อยมีเงินครอบครัวยากจนเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะครูมาตัดให้ช่วงเช้าครูรอดอกลับไปละ
แต่ยังมีนักเรียนอีกสี่คนที่อยากจะตัดผมด้วยผมยังไม่ได้ตัดผมครับ
ก็เลยรุ่นพี่ค่ะปหก ผมอาสาจะตัดให้เพราะเมื่อสักครู่ผมเห็นครูฝึกรอดอเขาทำผมดูแล้วผมทำเป็น
มันก็ไม่น่ายากอะนะ ไถไถไถไป เออ เด็กปหกเลยบอกผมตัดให้
แล้วก็ไปตัดกันเองค่ะแล้วสภาพน้องก็เลยเป็นแบบนี้กลับบ้านไป
คุณแม่ก็เลยเข้าใจไงสอบถามน้องคงพูดเกี่ยวกับคำว่าพออะไรออกมา
นึกว่าพอตัดเออก็เลยทำให้เข้าใจว่าเป็นท่านผอตัดเนี่ยนะคะ
ทางผอโรงเรียนก็ไปพูดคุยกับผู้ปกครองไปพูดคุยกับครอบครัวนี้แล้วนะคะ
ขอโทษผู้ปกครองไปแล้วก็บอกว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
อ่ารุ่นพี่เขาก็จริงก็น้องปหกอะเนอะ
เขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือน้องแต่เขาตัดไม่เป็นไง
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะนะพอเราอ่านข่าวนี้บอกว่า
เคยหลับในห้องและคุณครูเอาพริกให้กิน ก็ตื่น เลย ฮะ พริก ขี้หนูน่ะ เหรอ?
กินพริกอะโอ้โหเผ็ดอะอีกคนนึงบอกว่าคุณครูให้ถอดกางเกง
แล้วก็ตีก้นนะฮะแล้วก็โดนตีน่องโอ้มีหลายท่าน
ตีน่องดิฉันโดนบ่อยเมื่อก่อน โดนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เราก็เคยโดนเหมือนกันแต่ว่ามีผู้ปกครองท่านหนึ่งส่งมาบอกว่า
มันยุคนี้สมัยนี้มันไม่ควรมีการลงโทษแบบนี้อยู่อีก อืม
นะครับก็ต้องว่ากันไปแล้วต้องดูพฤติกรรมของบุตรหลานด้วยว่า
ผิดหรือเปล่า ใช่เอ๊ะแต่ถามนิดนึงไม่ลงโทษแบบนี้
เสนอได้ไหมว่าลงโทษแบบไหนดี เออให้เด็กเขาว่าจำอะนะ
เออนะฮะลองเสนอเข้ามาแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมส่งมานะ
เคยโดนลงโทษแบบไหนนะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
แล้วถูกลงโทษเพราะอะไรนะครับ ค่ะหรือว่าจะใช้วิธีทางฝรั่งก็คือ
กักบริเวณหรือเปล่า อะไรแบบนั้นบางคนก็บอกว่ายืน
โดนยืนขาเดียวหน้าห้องนะภาพอะไรนะไม้บรรทัดอะไรแบบนี้นะฮะ